สวัสดิ์ค่ะคุณผู้ชมรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้ว
วันนี้ชิสาเนี่ยพยายามติดต่อที่บ้านบอกว่าปุ๋ยที่ให้มาเนี่ยโอ้โห
ทำให้ข้าวเนี่ยแตกก็สวยงามมากเลยแล้วช่วงนี้ฝนดีด้วยแม่ยิ้มเลยทีเดียวค่ะ
แต่ว่าฝนเยอะแบบนี้บางท่านอาจจะไม่แฮปปี้เพราะว่าอาจจะไม่สามารถทำกิจกรรมได้นะคะ
มาดูกันหน่อยว่าฝนจะตกที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่กันบ้างนะคะ
เปิดดูเรื่องของดาวเทียมนะคะทำให้เราได้เห็นว่าตอนนี้เนี่ย
พื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานตอนกลางรวมถึงตอนบนนี้นะคะ
จะมีฝนกระจายเกาะกลุ่มกันอยู่ค่ะอาจจะทำให้คืนนี้ยังคงมีคนหลับไหลอยู่
เช้านี้ยังไม่ตื่นก็เป็นไปได้นะคะแต่ว่าใครที่ต้องการน้ำเนี่ย
เป็นโอกาสดีเลยทีเดียวค่ะมาดูปัจจัยกันหน่อยค่ะ
ว่าทำไมช่วงนี้ฝนตกสองปัจจัยหลักหลักอย่างแรกนะคะ
ก็คือร่องมรสุมก็คือร่องฝนนี่แหละมันพาดผ่านลากยาวมาเลยค่ะ
ตั้งแต่ตอนบนของประเทศไปจนถึงบริเวณภาคอีสานนะคะ
ซึ่งสัญลักษณ์รูปตัวแอลเนี่ยนะคะก็คือหย่อมฝนจะตกตรงนั้นมากเป็นพิเศษหน่อย
บริเวณภาคอีสานตอนบนก็จะได้รับผลกระทบกันนะคะอีกปัจจัยหนึ่งก็คือ
รสุมตะวันตกเฉียงใต้หรือว่ามรสุมประจำฤดูช่วงนี้ก็คือมีกำลังค่อนข้างแรง
ประกอบกันสองปัจจัยเลยทำให้ช่วงนี้ประเทศไทยมีฝนตกดังที่กรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศเตือนกันอยู่นะคะ
คือสิ่งที่จะทำให้ประชาชนต้องระมัดระวังมีอยู่สองส่วนใหญ่ก็คือ
ฝนตกหนักแล้วก็ภาคใต้จะเป็นคลื่นลมแรงนะคะ
มาดูฝนค่ะฝนที่จะตกเนี่ยช่วงเช้าเช้า
ตรวจสอบจากโมเดลจำลองอากาศแล้วไม่ค่อยเห็นนะคะ
ก็คือว่าจะมีตกบางแห่งบางจุดก็คือบริเวณภาคเหนือ
แถบตะวันตกของประเทศภาคใต้นิดหน่อยแล้วก็แถบอีสาน
แต่ถ้าหากว่าพ้นเที่ยงไปแล้วเป็นช่วงสักบ่ายสอง
แดดกำลังสะสมลมมาความชื้นมาทำให้เกาะตัวเป็นฝน
ตกกระจายมากขึ้นเห็นไหมคะว่าสีฟ้าฟ้าที่เห็นอยู่นี่คือ
กลุ่มฝนล่ะค่ะและยิ่งสี่โมงเย็นจะเป็นภาพดังนี้
เป็นการคาดการณ์ว่าฝนจะตกมากหน่อยทั้งอีสาน
ทั้งภาคตะวันออกภาคเหนือนะคะส่วนภาคใต้ก็มีตกเหมือนกันค่ะ
แล้วก็มีโอกาสตกยาวค่ะไปจนถึงข้ามคืนเลยทีเดียว
ส่วนภาคใต้นะคะได้ฟังข่าวมาตั้งแต่ต้นแล้ว
โอ้โหใจคอไม่ดีเลยดังนั้นยังคงเตือนชาวเรือนะคะ
งดเดินเรือในระยะนี้ไปก่อนอีกสักวันสองวัน
โดยเฉพาะฝั่งอันดามันจะมีคลื่นสูง สามถึงสี่ เมตรเลยนะคะ
ดังนั้นเนี่ยชะลอก่อนพักก่อนค่ะรวมถึงคนที่ประกอบกิจการ
เกี่ยวกับทางเรือด้วยก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะคะ
แต่คุณผู้ชมค่ะฝนตกแบบนี้โอกาสที่ทำให้นักท่องเที่ยวบางคน
ไปเที่ยวชมดอกไม้ก็มีเหมือนกันจะพาไปชมดอกกระเจียวกันที่ชัยภูมินะคะ
ตอนนี้เริ่มแบ่งบานและสวยงามมีสีขาวมีสีชมพูอุ้ย
ถูกอกถูกใจทีเดียวนะคะที่นี่คืออุทยานแห่งชาติไซทอง
จังหวัดชายภูมิค่ะนักท่องเที่ยวเขาไปเก็บภาพความสวยงามของทุ่งบัวสวรรค์
หรือเราจะคุ้นชื่อกันในดอกกระเจียวนี่แหละค่ะปีนี้ชูช่อเบ่งบานกันพร้อม
เต็มพื้นที่ป่าเต็งรังแล้วตอนเช้าเช้ามีหมอกเย็นเย็น
โอ้โหไปถ่ายรูปทำคลิปทำคอนเทนต์กันแบบนี้สวยงาม
สนุกสนานแต่อย่าลืมรักษาสุขภาพและรักษาสิ่งแวดล้อมกันด้วยนะคะ
ไปกันที่เชียงใหม่เชียงใหม่ก็ฝนตกโปรยปลายตลอดทั้งวันค่ะ
สภาพแบบนี้เลยแต่พอขึ้นไปบนยอดดอยอินถนน
อุณหภูมิเย็นสบายค่ะ สิบสาม องศาเซลเซียส
นักท่องเที่ยวก็ใช้เวลาวันหยุดนี่แหละไปเที่ยวตามยอดดอยตามหุบเขา
แต่อย่าลืมนะตรวจสอบสภาพรถให้พร้อมด้วยจะได้เที่ยวกันอย่าง
สนุกเต็มที่ไร้อุปสรรคและไร้อุบัติเหตุนะคะ